ท่านผู้ชมครับสุดท้ายเรื่องพ่อของพลอยตายทิพย์
พลอยก็สารภาพหมดเปลือกตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้แล้ว ค่ะ
วันนี้ก็มาเปิดใจกับสื่อมวลชนอีกรอบนึง อืม
และล่าสุดนะฮะเดี๋ยวดูภาพล่าสุดก่อน
พลอยเนี่ยวันนี้เข้ามากรุงเทพนะมาให้สัมภาษณ์กับสื่อใช่ไหม
มาหาพี่หนุ่มกัญชัยคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยด้วย
และนี่คือตอนเย็นกลับไปที่บ้านที่อายุทยา

พลอยบอกหนูต้องมาถอนคำสาบาน
ใช่เพราะเขาสาบานไว้ว่าเขาพูดความจริง
สาบานเอาไว้หลายที่หลายอย่างด้วย
หนักก็คือที่บ้านเมื่อคืนวันก่อนก่อน
ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาจะสารภาพสารภาพ
เพราะฉะนั้นวันนี้พลอยบอก
เมื่อเปิดเผยความจริงยอมรับความจริง
สารภาพทุกสิ่งทุกอย่างยังหมดเปลือกแล้ว
ขอมาถอนคำสาบาน

วันนี้หนูมาขอมาขอถอนคำสาบานที่หนูได้พูดไว้ว่า
ถ้าหนูทำจริงขอให้หนูตายภาย

วันนี้หนูยอมรับความจริงแล้วค่ะ
หนูเลยจะขอถามถอนสาบานค่ะ
ไปไหนมันก็เริ่มมันลำบากแล้วอะค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะ
มองแบบรังเกียจไหมอะค่ะพี่
สัญญาอีกไหมว่าจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
สัญญาว่าหนูจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีอีกแล้วค่ะ
หนูจะเริ่มเป็นคนใหม่ค่ะ

ก็รู้สึกโล่งค่ะแต่ก็ยังกลัวค่ะ
ถ้าหนูติดคุกปุ๊บลูกหนูแม่หนูคนในบ้านหนูอะค่ะ
มัน คืออยู่ไม่ได้ค่ะ
นี่ที่วัดบ้านร่อมนะฮะ

คือวันนี้เนี่ยพอกลับมาจากกรุงเทพมาถึงบ้านเนี่ย
ตำรวจเนี่ยมารออยู่ที่บ้านก่อนนะฮะ
ตำรวจสพท่าเรือเนี่ยมารอพลอยกับแม่ของพลอย
ก็คือแม่แอ้มซึ่งกลับมาถึงบ้านเนี่ยตอนสี่โมงเย็น
ถามว่าตำรวจเนี่ยมารอทำไม
นี่ฮะสี่โมงเย็นตอนมาถึงบ้านนะ

คือตำรวจบอกพลอยเนี่ยมีคดีอยู่ที่สพท่าเรือ
พี่ปรางคนที่จัดงานศพให้กับพ่อของพลอย
แล้วก็เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไปสี่หมื่นกว่าบาท

เขาเลยไปแจ้งความที่สพท่าเรือ
เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้พลอยออกมายอมรับสารภาพกับสื่อมวลชนว่าพลอยเนี่ยกุเรื่องขึ้นมา

หาว่าคนนู้นคนนี้มาแกล้งพลอยมาโกหกพลอยเรื่องพ่อตาย
เลยจัดงานศพให้ เลยไม่มีเงินคืนพี่ปรางเนี่ย
พลอยสารภาพแล้วก็เท่ากับว่านี่คือการให้การเท็จ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยมารออยู่ที่บ้านนะฮะเพื่อนำไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ปรางเข้าไปแจ้งความเอาไว้เมื่อหกมีนาคมนะครับวันนั้นก็เป็นข่าวขึ้นมา
ระหว่างทางที่ตำรวจสพท่าเรือมารับที่บ้านเพื่อพาไปโรงพัก
พลอยก็เลยขอแวะที่วัดบ้านร่อม
พลอยบอกหนูขอแวะลงไปที่วัดหน่อย จะไปถอนคำสาบานต่อหน้าหลวงพ่อ
เคยสาบานเอาไว้กับหลวงพ่อสิทธิมงคล เมื่อสองวันก่อน ยืนยันว่าไม่ได้โกหก ค่ะ
เรื่องจัดงานศพให้พ่อแล้วบอลน่ะที่เป็นเหรนพ่อหรือว่าป้าออนพี่สาวพ่อโทรมาบอก
หรือว่าบอลขี่จักรยานยนต์เอาเส้นผมเอาเศษเล็บของพ่อมาให้ เคยสาบานเอาไว้
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยต้องขอถอนคำสาบาน พลอยบอกว่าหลังจากที่สาบานในคืนนั้นนะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ คือมันสาบานในสิ่งที่ผิด ทำไมคะ
พลอยรู้สึกมันรู้สึกผิดอยู่ในใจรู้สึกไม่ดีกับตัวเองตลอด
รู้ในใจเลยว่าทั้งโกหกทั้งสาบานแบบหลอกลวง ผลของคำสาบานอีก
ที่บอกว่าหากพูดโกหกกุเรื่องทั้งหมดเนี่ยขอให้ตายภายในวันสองวัน
วันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานนี้พลอยบอกตัดสินใจ ยอมรับสารภาพ ค่ะ กลัวใช่ไหม
แล้ววันนี้ก็เลยต้องมาถอนคำสาบาน มันรู้สึกแล้วถึงผลกรรมที่ทำลงไป
ต่อให้ไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น ถูกสังคมมองว่าเป็นคนไม่ดีคนหลอกลวง
ไปไหนก็ดูแย่ในสายตาคน ถูกขุดคุยประวัติ ต่างๆสิ่งโอ้โหที่ ทำเอาไว้ ต่างๆ นานา คือไปไหนก็ เหมือนมีแต่ คนจับ จ้องค่ะ เหมือนมีแต่ คนมอง
เรื่องหลอกลวงเรื่องช่อโกง เอาเป็นว่านับจากนี้ไปพลอยบอกขอไม่ขอสาบาน
แต่ขอสัญญาต่อหน้าหลวงพ่อสิทธิมงคลที่วัดบ้านร่อม
จากนี้ไปจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีจะไม่โกหกอีกแล้วจะไม่คดโกงใครด้วย
สำนึกผิดทุกอย่างแล้วจริงๆจากนี้ไปจะไม่มีวันต้องมาถอนคำสาบานอะไรต่อหน้าหลวงพ่ออีก
จะกลับตัวใหม่เธอยอมรับว่าต้องทำแบบนี้เนี่ยที่ทำลงไปเนี่ย
เพราะต้องการเงินไปจ่ายคู่กรณีมันมีคดีความช่อกงอยู่หมื่นกว่าบาท
ต้องไปขึ้นศาลใช่ไหม เธอก็เลยกุเรื่องพ่อขึ้นมาเพื่อจัดงานศพทิพย์ หวังจะได้ซองจากงานศพไง อืม
แต่กลายเป็นใหญ่โตเลยทีนี้ ตอนนี้เธอบอกเธอก็เครียด เพราะไอ้เงินหมื่นกว่าบาทคดีช่อโกง
ถ้าไม่มีให้เขาเธอต้องติดคุกแทนการใช้หนี้หรือเปล่าแล้วใครจะดูแลแม่
ใครจะดูแลลูกของเธอที่ยังเล็กอยู่สองคน
หนูยอมรับทุกอย่างที่หนูทำลงไปค่ะ จะฟ้องหย่า แล้วแล้วพี่แอมจะเรียกเงินหกแสนจำนวนเดิมป่ะครับ แต่ถ้า
หลังจากนั้นก็ไปถึงสพท่าเรือนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็เชิญตัวไปนะครับ
เข้าพบพันตำรวจโทบุญชูสงสุวงรองผู้กำกับการสอบสวนสพท่าเรือนะฮะ
เบื้องต้นในขณะนี้นะครับตำรวจสพท่าเรือบอกว่า
พลอยนะฮะถูกแจ้งข้อหาสองข้อหาหนึ่งก็คือแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
แล้วก็สองให้พนักงานสอบสวนจดบันทึกข้อมูลอันเป็นเท็จ
ไม่รวมกับที่พี่ปรางเขาแจ้งเอาไว้นะเรื่องเงินของเขา ค่ะ
วันนี้พลอยให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะครับไม่มีพฤติการในการหลบหนี
ตำรวจก็เลยปล่อยตัวกลับบ้าน แล้ววันพรุ่งนี้ต้องไปรายงานตัวกับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าลูกสาวเนี่ยสารภาพหมดแล้ว
แต่ตัวแม่เองเนี่ยเอาละเรื่องของลูกสาวก็ว่ากันไปใช่ไหม
เดี๋ยวจะมาไล่ให้ว่าใครให้อภัยไม่ให้อภัย
แม่ ขอเดินหน้าฟ้องหย่า พ่อพลอย ก็คือตั้ม
เพราะตอนนี้ยังมีทะเบียนสมรสกันอยู่
ความจริงคุณตั้มเนี่ยเขาบอกเขาพยายามขอหย่ากับทางฝั่งของแอ้มแม่ของพลอยมามานานมาก
แต่ว่าทางฝั่งคุณแอ้มเขาไม่ยอม

ตอนที่มาเปิดปากกับภาคภูมิคุยกับผมเนี่ยคุณแอมบอกถ้าจะให้หย่าขอล้านห้า

เพราะว่าทิ้งไปตั้งแต่โอ้โหพลอยยังแบบเบาะยี่สิบสองปีอะ
แต่วันนี้พอมีเรื่องราวต่างเกิดขึ้นบอกขอฟ้องหย่าเลยก็แล้วกัน
ไม่หย่าให้โดยโดยฟรีฟรีอยู่แล้ว อ่า แล้วไม่ต้องมาแบบเอาเงินมาให้ซึ่งตั้มบอกว่าไม่มีอยู่แล้วล้านห้า ค่ะ
จะเท่าไหร่ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่างั้นขอฟ้องหย่า
เพื่อเรียกร้องเงินหนึ่งก้อนนะฮะจะเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังกันอีกทีนึงนะฮะ
เพราะว่าตั้มเนี่ยเมินเฉยไม่เคยดูแลลูกเลยตั้งแต่ทิ้งเธอไปเนี่ยยี่สิบสองปี
เบื้องต้นตอนนี้มีทนายความให้คำปรึกษามาแล้วว่าเธอสามารถฟ้องได้
เพราะเธอเองไม่เคยมีครอบครัวใหม่ แต่ตั้มทิ้งไปเนี่ยไปมีเมียใหม่ มีลูกด้วย
มีครอบครัวใหม่ ตั้มเนี่ยแหละถูกฟ้องหย่าได้
แล้วเธอสามารถเรียกร้องค่าเสียหายค่าเลี้ยงดูเป็นเงินก้อนหนึ่งได้
ก็เลยบอกอ้าวแล้วทำไงอะ จะฟ้องหย่า

ก็ที่แรกมันบอกพี่มันให้พี่หกแสน
แต่ไม่รู้ว่ามันพูดหรือว่าหลานสาวมันพูด

ไม่ใช่เลยไม่ใช่เขาเปิดมาให้พี่เอง
แล้วไม่งั้นพี่จะบอกหย่าได้ไงอะ
ใช่ไหมล่ะเขาเปิดมาให้พี่เอง

ไหนครูก็เลิกกันไปแล้วก็ครูก็คือไม่เอาแล้ว

มึงก็จะจบกับใครก็เรื่องของมึงพี่ก็ว่าอย่างนี้เนาะ

ใช่ค่ะก็เอาเป็นว่าบทสรุปของเรื่องนี้
คือพลอยยอมรับสารภาพแล้วล่ะว่า

เรื่องนี้มีตัวละครคนไหนบ้างที่ถูกกล่าวอ้างถึง
แล้วพลอยโกหกเรื่องอะไรทำไปเพราะอะไร
ลองฟังคำสารภาพของพลอยอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ

น้อยใจพ่อใช่ค่ะแล้วก็อยากได้เงินด้วยค่ะ
เงินที่ว่านี้เป็นเงินแค่เงินซองหรือว่าเงินประกันด้วยครับ
เงินสองค่ะ เพราะว่าเงินประกันหนูไม่รู้ว่าเขาจะให้หนูไหมอะไรอย่างเงี้ย

คือหนูก็ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยได้ติดต่อค่ะ
ค่ะคิดตั้งแต่วันที่กลับไปแล้วค่ะ
ว่าถ้าหนูไม่พูดความจริงยังไงมันก็ความจริงมันก็ต้องเปิดเผยค่ะ
วันนี้ได้พูดความจริงแล้วพ่อเองก็รับรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ค่ะ ก็รู้สึก

แล้วก็อยากขอโทษทุกอย่างที่หนูทำ
แล้วเราได้พูดกับพ่อไหมหลังจากที่จบรายการ
พูดค่ะ ก็ ก็ขอโทษค่ะพี่ หนูขอโทษค่ะหนูยอมรับทุกอย่างค่ะ
ไม่ว่าเรื่องที่จะขุดมาหรือว่า เรื่องที่หนูจะโกหกค่ะ
หนูยอมรับทั้งหมดค่ะคือหนูอยาก
จากจากนี้ไปประสบการณ์การโกหกที่ผ่านมาจะถือเป็นบทเรียนสังคมเป็น
เป็นบทเรียนราคาแพงให้เราเลยไหมคะเนี่ย?
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นทำตามค่ะ
คือทีแรกเนี่ยเธอบอกว่าเธอกุเรื่องพ่อตายขึ้นมา

ใช่เพราะพ่อไม่เคยสนใจใยดีไม่เคยดูแล
เวลามีปัญหาเธอไปหาพ่อถึงที่ทำงาน
พ่อก็ไม่เคยสนใจเธอเลยไม่เคยช่วยเหลือ

ที่ว่าเธอหายไปทั้งวันแล้วก็กลับมาที่บ้าน
แล้วก็บอกกับสื่อมวลชนร้องห่มร้องไห้

แต่วันนี้สุดท้ายเธอก็ยอมรับสารภาพเพิ่ม

เธอก็ต้องการหาเงินหมื่นกว่าบาท

เนื่องจากมีคดีช่อกงติดตัวอยู่ตอนนี้

ก็เลยกุเรื่องพ่อตายขึ้นมาเพื่อจัดงานศพพ่อ

แล้วกลายเป็นว่าต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอีกสี่หมื่นกว่าบาทอะ

กลายเป็นจากหมื่นนึงตอนนี้เป็นหกหมื่นเลยนะคะ

ทีนี้หาจุดจบไม่ลงหาทางลงไม่ได้
สุดท้ายเธอก็ยังดีที่เธอยังยอมรับสารภาพนะ
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าพลอยยอมรับสารภาพกับสังคมแล้ว
บอกเธอขอโทษที่เธอโกะเรื่องทั้งหมดเข้ามา
ทีนี้ต้องไปไล่ยอมรับไปไล่ขอโทษกับบุคคลทุกคนที่เธออ้างอิงในการแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาด้วย
เรื่องนี้มีใครถูกอ้างอิงถูกกล่าวอ้างถึงบ้าง
คนแรกแน่นอนบอล

เพราะแรกเริ่มเดิมทีพลอยพูดถึงบอลขึ้นคนแรกเลยว่าเหรนของพ่อที่ชื่อบอล
โทรมาหาเธอวันที่สี่มีนาคม
บอกว่าพ่อเธอประสบอุบัติเหตุตาย
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สพท่าเรือ ไปกับแม่
หลังจากนั้นบุคคลที่สองถัดจากบอลก็คือพี่ปราง
เธอไปขอให้พี่ปรางจัดงานศพให้พ่อเรื่องดอกไม้ในงานศพ
เรื่องโรงศพต่างนานารวมแล้วเกือบห้าหมื่นบาท
ทีนี้ยังไม่จบแค่นั้น พลอยยังกล่าวอ้างถึงอีกว่า
ป้าออนพี่สาวพ่อ ก็โทรมาบอกว่าเนี่ยให้เธอเตรียมเอกสารเลยนะ
ทะเบียนบงทะเบียนบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่นี่ที่นี่นะ
เดี๋ยวตำรวจจะมาทำเรื่องในเรื่องของการให้เงินประกันพรบต่าง
คือถ้าอ้างบอลคนเดียวกลัวคนจะไม่เชื่อหรือยังไร
เลยบอกนี่มีป้าออนด้วยนะพี่สาวพ่อ
วกป้าออนไปอีกคนนึงค่ะแล้วก็บอกด้วยว่า
กลับไปที่บอลอีกนะครับบอลน่ะขี่รถเอาผมพ่อมาให้เพราะบอกว่าร่างของพ่อเนี่ย
บริจาคโรงพยาบาลไปแล้วจริงนี่กล่าวอ้างถึงโรงพยาบาลด้วยนะพี่อุ๋ย
เพราะบอกว่าไปที่โรงพยาบาลที่พ่อถูกส่งร่างไปแล้วบอกว่า

นี่ไปกล่าวอ้างโรงพยาบาลพระพุทธบาทด้วยอืมเพราะปกติแล้วโรงพยาบาลเนี่ย
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นญาติหรืออะไรถ้าญาติไม่ได้มาดำเนินการเนี่ยเขาจะไม่มีการปล่อยศพไปที่อื่นเลย

กลับมาที่บอลเอาเส้นผมมาให้

ที่บอกว่าไปถามลูกใหม่พ่อมาแล้วพ่อไม่ได้ตายอะ

คือพอพอพี่ปรางเขาฟังข้อมูลจากพลอยว่า
อ้างบอลอ้างป้าออนต่างเนี่ยส่วน

ที่เขาออกมายืนยันแทนลูกชายอะค่ะ
คุณปรางเขาก็เลยพาพลอยเนี่ยไปที่ท้องที่เกิดเหตุ
ที่ว่าบอกว่ามีคดีรถชนรถพ่วงชนพ่อเธอตาย
แล้วก็ไปถามตำรวจตำรวจบอกไม่มีคดีนี้ ใช่
ก็เลยบอกพลอยโทรไปหาญาติคนอื่นซิ

แล้วป้าพินก็บอกไม่เห็นตายตายอะไร

ใช่ไปหาปลากับภรรยาใหม่อยู่เลย
ทีนี้ไล่ทีละประเด็นถามก่อนว่า
เอาแรกเริ่มเดิมทีอ้างบอลกับป้าออนเนี่ยมันมายังไงเหรอพลอย
พลอยบอกว่าคือมันไม่มีใครโทรมาหรอก

แต่ที่นึกขึ้นมาได้เพราะไม่มีใครที่คิดว่าติดต่อพ่อได้แล้ว

ตอนที่พี่ปรางไปแจ้งความเพราะเขาต้องการเงินคืน
ใช่ เธอเลยต้องบอกมีคนก็เขาบอกหนูว่าพ่อหนูตาย
ต้องกล่าวอ้างถึงบุคคลที่สามเพื่อที่จะได้พ้นตัว
แต่นึกใครไม่ออกแล้วที่จะสามารถเชื่อมโยงเธอแล้วก็พ่อได้

แล้วก็นึกถึงป้าออนที่เป็นพี่สาวพ่อ ครับ
เบอร์โทรที่บอกว่าเป็นเบอร์ของบอลและป้าออนโทรมา
คิดขึ้นเองทั้งหมดค่ะ เพราะไม่มีคนโทรมา
คิดขึ้นเองแบบมั่วแล้วเซฟไว้ในเครื่อง
ทำทีเป็นว่านี่คือเบอร์ของบอลและป้าอ่อน
คือกดกดกดแล้วก็เซฟชื่อเอาไว้
ใช่ประหนึ่งว่านี่ไงนี่ไงเขาโทรมาจริง
ถึงว่าโทรไปก็ไม่ติดโทรไปก็ไม่ติด
ใช่ แล้วก็บอกลบบันทึกการโทรทิ้งหมดแล้ว อ่า

เมื่อกี้มีมีรูปที่ว่าอ้างว่าบอลเนี่ยส่งรูป
พ่อกู้ภัยห่อศพมาให้ด้วยนะเมื่อกี้นะใช่ไหม ใช่ใช่
ใช่ซึ่งแน่นอนบอลไม่ได้ส่งอยู่แล้ว
เธอไปหามาเอง รูปนี้อะค่ะ นี่นี่เห็นไหม
วันนั้นผมถามว่าเอ้า พลอยก็บอกเนี่ยบอลส่งมาให้ทาง
เออว่าใช่บอลจริงหรือเปล่า ที่แชทที่ส่งมาบอก
นี่หนูบันทึกไว้ได้รูปเดียว
เนี่ย มันก็เริ่มเอกใจกันตรงนี้แล้วล่ะ
แล้วก็มาถึงเรื่องนู่นบอกขี่จักรยานยนต์มาหา
ก็เลยเก็บไปค่ะเก็บไปที่วัด

เธอจำได้ว่าบอลมีก็เลยอ้างไงมันก็เลยไปตรงกับว่าบอลมีจริง
แต่ว่ามันซ่อมอยู่มันใช้ไม่ได้เพราะมันเสีย
แล้ววันนั้นกล้องวงจรปิดแถวบ้านก็บังเอิญมีคนขี่จักรยานยนต์รุ่นนี้

ใช่ค่ะมันก็เลยประจวบบอกแต่ก็อย่างที่บอกไปนะว่าผู้ชายในกล้องวงจรปิดนี้

เรื่องรูปหน้าโลง
คุณตั้มเขาปฏิเสธใช่ไหมว่าไม่ใช่รูปของเขา
เขาบอกว่าพ่อเขาชื่อนิวัฒน์แต่บอลบอลอีกแล้วนะ
บอลบอกว่าพ่อเขาเปลี่ยนชื่อเป็นวิรัติ
เรื่องนี้เธอบอกก็คิดขึ้นเอง

คุณตั้มเนี่ยชื่อวิรัติชื่อวิรัติ

ตอนที่บอลเอาเอาห่อผ้าที่ที่เขาโกหกว่าบอลเอาห่อผ้าที่มีเส้นผม มีเล็บมาให้เนี่ย
ในถุงในอะไรพวกนี้มันเขียนชื่อนิวัฒน์

ไม่ได้มีหรอกมันไม่ได้มีเพราะว่าไม่มีใครเห็นอยู่แล้วไม่มีใครเอามาให้ไง
แล้วไปโกหกแม่ด้วยเพราะแม่ก็บอกอ้าวพ่อไม่ได้ชื่อนี้นะพลอยอ๋อพ่อเปลี่ยนชื่อแม่
จากวิรัติเป็นนิวัฒน์รูปหน้าโรงศพก็เลยเขียนชื่อนิวัฒน์ไง
ใช่แต่รูปหน้าโลงน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เป็นความจริงในเรื่องนี้มั้งคะพี่อุ๋ย

เพราะว่ารูปนี้เนี่ยแม่แม่แอ้มอะแม่ของพลอยอะเป็นคนเอามาจากสมุดสมัยที่ ในตั้มก็คือพ่อของพลอยเนี่ยนะคะเป็นทหารและปลดประจำการ
อันนี้เป็นรูปจริงที่เคยได้ให้กันไว้ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นสามีภรรยาตอนคบกันอะ

เพราะว่าพลอยบอกว่าพ่อตายแล้วต้องจัดงานศพแม่ก็เลยไปขุดรูปมาให้
ใช่ค่ะอ๋อคุณผู้ชมก็ถามกันว่ารูปเนี่ยใช่พ่อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่ารูปเนี่ยคือรูปของพ่อนะคะ

คือวันนี้คุณตั้มก็ยืนยันแล้วทีแรกคุณตั้มก็จำตัวเองไม่ได้
ใช่ตอนแรกพี่หนุ่มก็ถามย้ำอยู่นาน

คือรูปซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมฮะ
เป็นรูปที่ทางทางแม่ของพลอยเนี่ยเขามาฉีกตอนหลังตอนที่มีเรื่องแล้วก็โมหงโมโหนะ

แต่ถ้าดูความเก่าของรูปอะ
คือแม่เนี่ยเขาไปขุดมาเขาไปเอาพ่อตายอดีตสามีตายจัดงานศพให้ก็ได้
เลยไปหยิบรูปนี้มาแล้วก็ไปให้ร้านทำรูปอะ
ร้านถ่ายรูปอะเขาทำตกแต่งใหม่อะอืม
จนเป็นรูปที่มันเห็นไหมรูปที่ใส่กรอบอยู่ตั้งที่โรงศพอะ

ซึ่งมันจะดูแบบหน้าใสผิวเนียนเขาก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำ
รธแม่เลยฉีกทิ้งไงจำได้ไหม อ่าแต่ทีแรกคุณตั้มเขาก็ว่าไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ สรุปรูปนี้คือรูปเดียวที่จริงในเรื่องนี้เลย

มีเอกสารยืนยันเรื่อง บัตรประจำตัวประจำตัวเกณฑ์ทหารอะไรพวกนี้อะไรบันทึกต่างพวกนี้มีชื่ออะไรพวกนี้อยู่
คุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้ทำไมเราเล่าวนไปวนมาเราเล่าซ้ำหรือเปล่า
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่นะคะแล้วก็ไม่ได้มาขยี้พลอยด้วยนะ
แต่เราต้องกล่าวอ้างถึงบุคคลที่พลอยอ้างอิงถึงเพราะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
เราต้องไล่แก้ทีละปมจริงเพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะคะ
โรงพยาบาลพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีพลอยบอกพลอยไปจริง
เพื่อไปถามว่าพ่อตายจริงไหม แล้วก็ให้เพื่อนคนที่ไปด้วยเนี่ยเชื่อ
สร้างพยานไงตั้งใจไปจริงเพื่อให้เพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยเชื่อ
ซึ่งทำทีเป็นถามพยาบาล แล้วพยาบาลตอบว่าใช่
แต่ไอ้ใช่เนี่ยพยาบาลตอบคนอื่นค่ะไม่ได้ตอบเธอ
แต่เพื่อนที่ไปด้วยจะได้เห็นว่าอ้าวนี่พยาบาลบอกใช่ใช่
แล้วมาโรงพยาบาลจริงมาถามหาจริงแต่จริงโรงพยาบาลพระพุทธบาทเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ครับ อืม อันนี้ก็ต้องต้องแก้ข่าวให้เขานะ
พลอยบอกขอโทษจริงที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนอยากพูดความจริงทั้งหมด
เพราะคิดว่าโกหกต่อไปยังไงความจริงมันก็ต้องเปิดออกมาค่ะ
หลังจากที่เปิดใจเสร็จเนี่ยมีภาพพลอยไหว้ขอโทษพ่อขอโทษบอล
ขอโทษนายแดงซึ่งเป็นพ่อของบอลก็มีศักดิ์เป็นพี่ของพลอยนี่แหละ

น่ะบอกให้รับ หนูไม่รับ เดี๋ยวไปร้องหรือว่ามันเป็น

กันดิ ใจไหม พี่ช่วยได้แค่นี้เนี่ย อ่านี่แหละฮะ อย่างน้อย
เอาล่ะเหตุการณ์ที่เลวร้ายมันเกิดขึ้น
แล้วก็มีการสารภาพกันเรียบร้อยตรงนี้เนี่ย
พ่อกับลูกสาว หรือว่าพลอยกับญาติพี่น้อง
ก็คือคุณแดงกับคุณบอลก็ได้กอดกัน

แต่เรื่องนี้ใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะนะ
พลอยเองก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปด้วย

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับคุณตั้มนะฮะ
พ่อของพลอยนะครับอ่า
คือคุณตั้มเนี่ยบอกว่าดีใจที่ลูกสาวเนี่ยยอมรับผิด
ทุกคนในครอบครัว ยกโทษให้ นะให้อภัยนะครับ
ตัวพ่อเองก็ให้อภัยลูกให้อภัยลูกสาวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แม้จะมองว่าลูกทำไปเพราะต้องการเงินจากการจัดงานศพพ่อมากกว่า

ที่ว่าพ่อเนี่ยทิ้งไปไม่ได้เลี้ยงดูมานาน
จากนี้ไปในฐานะที่เป็นพ่อ
คุณตั้มบอกว่าจะพยายามช่วยเหลือลูกสาวเท่าที่จะช่วยได้
ที่ผ่านมาพลอยก็มาปรึกษาปัญหาอยู่บ่อย
แต่ยอมรับว่าไม่ได้ช่วยอะไรไปมากนัก
เพราะบางทีก็คิดว่าเอ๊ะลูกพูดโกหกหรือเปล่า
ที่ลูกมาบอกยืนยันว่ายังรักลูกเหมือนเดิม
แต่ตัวเขาหมายถึงคุณตั้มนะ
ก็มีครอบครัวใหม่มีภรรยาแล้วก็มีลูกชายอยู่อีกหนึ่งคน

ก็เลยอยากให้พลอยเนี่ยได้คิดถึงตรงนี้ด้วย
ไม่อยากให้พลอยเอาแต่ใจตัวเอง
แล้วด้วยพฤติกรรมของพลอยที่ชอบสร้างเรื่อง
เขาก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ในกรมฐานประกันชีวิต
ให้กับลูกที่เกิดกับภรรยาคนปัจจุบัน

เปลี่ยนมานานก่อนจะเกิดเรื่องแล้ว
แล้วไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่แม่ของพลอยก็คือแอ้ม
เรียกเงินหกแสนไว้ก่อนหน้านี้เพื่อแลกกับการหย่า

วันที่มาเปิดปากกับภาคภูมิ
ในรายการเนี่ยบอกเขาก็ไม่มีเงินตอนนั้นหกแสนยังไม่มีเลย
ล้านห้าจะมีได้ยังไง แต่ในเมื่อวันนี้แอมก็ยังยืนยัน ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะฟ้องหย่าเพื่อเรียกเงินก้อนหนึ่ง เขาบอกถ้าฟ้องหย่า
คุณตั้มบอกผมก็จะฟ้องกลับ เดี๋ยวผมจะรอดูว่าเขาจะใช้เหตุผลอะไร
ในการฟ้องหย่าผม เรื่องรูปหน้างานศพ สรุปเป็นรูปของตัวเขาเองจริง
สมัยเป็นทหารม้านะก่อนหน้านี้ที่บอกไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
เพราะจำไม่ได้จริงเพราะปกติตัวเองเนี่ยไม่ชอบถ่ายรูป

เพราะเขามีครอบครัวแล้วเราก็อยู่ห่างได้อยู่
ตอนหลังก็กอดกัน ก็ประมาณก็บอกเขาว่าทีหลังก็อย่าไปทำอีก
ก็ เราก็ต้องเข้าใจว่าพ่อ มี อีกน้องอีกคนนึง ฟ้องก็ฟ้องก็ไม่เป็นไร
ส่วนตัวของบอลนะฮะที่โอ้โหหนักที่สุดเลยบอลเนี่ย
โดนแบบโอ้โหเต็มเลย

อ่าแล้วก็พ่อของบอลด้วยนะฮะก็คือพี่แดงนี่ฮะ
บอกกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราบอกตอนนี้ก็โล่งใจที่ความจริงปรากฏ
ซึ่งทั้งสองพ่อลูกบอกก็ไม่โกรธอะไรพลอยหรอกยกโทษให้ ไม่ฟ้องร้องอะไรทั้งสิ้นด้วย
คือก่อนหน้านี้เขาเตรียมจะฟ้องแล้วนะถ้าพลอยยังไม่สารภาพอะ ค่ะ
คิดซะว่าเป็นแค่เรื่องเลวร้ายเรื่องหนึ่งในชีวิตที่มันผ่านเข้ามา
หลังจากนี้บอลบอกผมจะบวชนะฮะบวชเพื่อล้างซวยสักเก้าวัน
เพราะปีนี้เบนเจอร์เพศพอดีแล้วตัวเองนี่ปีชงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
หลายอย่างมันถาโถมเข้ามาเหลือเกิน
จะได้ถือโอกาสบวชทดแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
นี่ยี่สิบห้าแล้ว ส่วนคุณแดงนะครับบอกตอนแรกก็แค้น
แต่ตอนนี้ก็ให้อภัยถือว่ายังไงก็พี่น้องกัน
ไม่อยากซ้ำเติมพลอยไปมากกว่านี้
วันที่บอลบวชวันที่ลูกชายบวชถ้าพลอยกับแม่พลอยจะมา

ค่ะ พูดคุยกับน้องไหมว่า โล่งใจครับ ครับ โล่งใจเลย เนาะพี่ ยังโกรธอยู่ไหม ไม่ได้โกรธแล้วอืม มีต่อไปนี้ก็คือเรื่องทางคดีนี่คือเคลียร์กันเลย ยกโทษให้เลย ไม่แล้วครับ ครับ ครับ คือยกโทษให้เลย

พี่ก็คงเข้าใจน้องพี่น้องอะ

แต่เห็นพลอยบอกคงไม่กล้าไปร่วมงาน
ค่ะ เพราะว่าก็ยังกังวลอยู่เรื่องสังคมว่าจะ
ต่อว่าต่อขานหรือว่าจะ ติดใจอะไรกับเธอหรือเปล่า
เหมือนกันกับเรื่องนี้ก็คือพี่ปราง
ปรางเจ้าของร้านปอผ้าสวยดอกไม้สด
ที่รับจัดดอกไม้ในงานศพจนเสียเงินไปเกือบห้าหมื่นนะคะ

พี่ปรางก็พูดว่าผมก็ให้อภัยพลอยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่าสังคมจะให้อภัยที่พลอยเนี่ยยอมออกมาพูดความจริง
ก็อยากจะขอโอกาสให้พลอยได้ปรับปรุงตัว
เพราะว่าก็ยอมรับแหละว่าพลอยก็มีประวัติเสียมาเยอะเรื่องช่อโกง
เรื่องคดีความของพี่ปรางกับพลอยเนี่ยพี่ปรางบอกว่าอยู่ระหว่างตัดสินใจ
แต่เรื่องเงินค่าเสียหายมีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาหา
ขอรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายให้แล้วแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดนะคะ
พลอยก็ยกมือไหว้ขอโทษพี่ปรางด้วย
พูดความจริงออกมาแค่นั้นเองคือสังคมต้องการความจริงว่าน้องทำไปเพราะเหตุผลอะไร เชื่อว่าสังคมให้อภัยน้องแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยหน่อย เพราะว่าน้องมีประวัติเสียมาเยอะพูดง่ายๆคือน้องมีประวัติเสียมาเยอะก็คือตอนนี้สังคมก็จะจับตามองดูแล้วว่าน้องจะไปทำอย่างนั้นอีกไหม
ก็คือ ก็ขอความร่วมมือร่วมใจกันนิดนึงให้โอกาสน้องสักหน่อย
เพื่อน้องจะปรับปรุงและแก้ไขตัวเอง

สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย

ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพที่จัดให้ไปแล้วหนึ่งคืน
นะครับพี่ปรางบอกมีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาแล้ว

แต่แต่พลอยก็ต้อง ก็ต้อง
ระหนักไว้ด้วยนะว่าตรงนี้เนี่ยพอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย

แต่พลอยเองก็ยังมีพวกเงินที่เป็นคดีช่อโกงที่ต้องไปหาไปคืนเขาอีก

เฉพาะหน้าตรงนี้หมื่นกว่าไม่รู้ว่าคดีอื่นมีอีกหรือเปล่านะ
ซึ่งจะมาย้อนลอยแล้วมาทำแบบเดิมไม่ได้นะฮะ

พลอยต้องตั้งใจไปหางานทำกลับตัวกลับใจให้ให้แบบจริงจังนะครับ
คุณผู้ชมครับมีคนที่ถูกอ้าง
แล้วก็เขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดกันก็เลยแบบ

คือแต่เขาก็บอกแหมผมก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับ
แต่ไม่ได้มีใครว่าอะไรผมนะคุณอนุวัฒน์นะครับ

เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นใส่หมวกแบบในคลิปเลยในกล้องวงจรปิด

เขาบอกว่าวันนั้นคือห้ามีนาคมช่วงบ่ายสองขี่รถมาหาน้าชาย
อยู่ท้ายซอยบ้านของพลอย
ไม่รู้เห็นอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ไม่ได้มาหาพลอยไม่ได้เอาเส้นผมอะไรมาให้ทั้งสิ้น
คือแค่ผ่านหน้ากล้องเฉยจริง
ใช่กับพลอยเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียน
เป็นเพื่อนสมัยเรียนกับแม่ของพลอยนะ

เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรกับพลอยนะฮะ
แต่อยากฝากบอกว่าอย่าเอาเรื่องความตายมาล้อเล่น

ใช่ครับของผมครับแต่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้
แค่นั้นนะครับ ทางเราก็แบบไม่ไม่ได้รู้ไม่เห็นไม่อะไรเลยไม่รู้

ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบแล้วนะ
ใช่ครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วครับ
ผมก็ไม่ดำเนินคดีครับแต่ไอ้การเล่นกับความรู้สึก
แล้วก็เอาความตายมาเล่นเนี่ยผมว่ามันไม่สมควรนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็รู้สึกไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มาหลอกลวงกันไม่ดีคนอื่นเดือดร้อนหลายคนนะครับ ตำรวจสภ.ท่าเรือก็มาตรวจสอบเรียบร้อยนะฮะตอนที่คดีมันยังไม่กระจ่างนะฮะ ค่ะ
ทางคุณอนุวัฒน์ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยจริงนะครับ
ก็คือคุณอายุทยาบุญประเสริฐที่ทำรูปหน้าโรงศพให้กับพลอยนะฮะ
บอกห้ากุมภาพันธ์ตอนบ่ายสามพลอยเอารูปพ่อมาให้
เป็นภาพชายหนุ่มสวมชุดทหาร
แต่ตอนนั้นรูปเนี่ยมันมีรอยขูดที่ลูกตาข้างขวามีรอยขีดของปากกาพวกนี้ด้วย
ก็เลยต้องรีทัชนะฮะปรับโทนสี
แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อบนเสื้อ
แต่ไม่ใช่ชื่อวิรัติสิงห์ทองชื่อจริงของคุณตั้มเขานะฮะ
คือตามปกติเวลาถ่ายรูปบางครั้งเนี่ยทหารจะเอาเสื้อคนอื่นเนี่ย
มาให้ใส่ที่ไซส์พอดีเขาเวลาถ่ายไง
คือเขาบอกเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อบนเสื้อนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าคำถามคือทีแรกคุณตั้มก็บอกดูชื่อบนเสื้อดิ
มันไม่ใช่ชื่อผมนะเพราะชื่อผมคือวิรัติสิงห์ทอง
คุณอายุทยาบอกทางร้านก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเสื้อนะฮะ
ชื่อบนเสื้อเนี่ยเข้าใจว่าเวลาทหารเนี่ยเขาเขาถ่ายรูปหมู่กันอะทยอยถ่ายทีละคนที
ละคนแบบนี้เขาอาจจะให้ใส่ไซส์เสื้อที่พอดีตัวไงพอดีไหล่
มันก็เลยเป็นชื่อคนอื่นติดมา